อะเป็นว่าเดี๋ยวกล้องนี้ต่อนะหนึ่งสองสามขอบคุณมากค่ะ

ตาทุกกล้องจ้า

เบลเบล
หนึ่งสองสาม สวยมาก ก็
นี่นะครับ พี่เบลพี่เบลพี่เบลต้องนี้หน่อยนะ เดิน พี่เบลต้องนี้นะ เบลต้องนี้นะ